เอามาต่อกันที่ข่าวนี้หลายคนแบบว่า
หายใจลึกแล้วเอามือทาบอกหนึ่งที
สำหรับหมอเจี๊ยบละละนานั่นเอง
ก่อนหน้านี้มันมีภาพที่ทำร้ายหัวจิตหัวใจ
สำหรับ เอฟ ซี อย่างดิฉันเบาเช่นกัน

คราวนั้นเราก็คิดว่าเออคิดว่าเป็นพรีเวดดิ้ง
เคลียร์กันไปแล้วว่าไม่ใช่นะคะ
นี่แหละมันมาแบบลักษณะคุมเคลือเนี่ยคุณ
มีดวงกุฎดอกไม้อยู่บนคลุมศีรษะคล้ายเจ้าสาว

มโนว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของทั้งคู่

เพราะว่าคุณหมอเจี๊ยบเขายืนยันการันตีว่า
เป็นการอวยพรวันเกิดให้กับแฟนสาวเท่านั้น

เดี๋ยวไปฟังคุณหมอเจี๊ยบกันเลยค่ะ
ยังไม่ได้แต่งงานก็เป็นวันเกิดเขาอะไรอย่างนี้

เกิดมั่นใจแล้วคงอาจจะต้องแต่งงานอะไรอย่างนี้

คุณพ่อคุณแม่ของน้องเดียก็ไปบอกเอาไว้แล้วเหมือนกัน
เชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดีพอมั่นใจกันจริงก็โอเค นี่เป็นยังไงเอ้ย คุยกับ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงแล้วด้วยเนาะถ้าในอนาคตเป็นยังไงเนี่ยเราเราติดตามที่สำคัญค่ะเราส่งกำลังใจให้เลยนะ จะตอบไงข่าวนี้ หมอเจี๊ยบรักใครเชอรี่รัก